กลับมาตามข่าวบันเทิงกันต่อค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้อะไรที่เป็นเสือเนี่ยกำลังฮิตนะ
ตั้งแต่ละครก็ไล่กันมาเรื่อยเลยเพราะฉะนั้นนี่ฉันจะพาไปดูเสือซุ่ม

เป็นพระเอกชื่อดังจากช่องเจ็ดเขานี่แหละค่ะ

จัดอันดับได้ว่าเขาเป็นนักแสดงที่ไม่มีข่าวเช้ามากวนใจเลยนะ
ส่วนเรื่องแฟนก็เก็บเงียบเชียบค่ะ
ชนิดที่เรียกได้ว่าเสือซุ่มยังชิดซ้ายไปเลย
แล้วเดี๋ยวปีหน้าโน้ตเองจะหมดสัญญากับช่องเจ็ดแล้ว
แล้วก็ยังมีข่าวเตรียมจะลาวงการอีก

จริงหรือเปล่าไปฟังโน้ตค่ะ ถ้าเกิดผมคบใครก็ทีละคนทีละคนนะฮะไม่ไม่ได้แบบว่า มีหลายคนอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเหนื่อยอะตายผมทำไม่ได้จริงๆทำไม่ได้เราไม่สามารถแบบ คุยหลายๆคนพร้อมกันได้อะไรได้ผมว่ามันมันเป็นความเหนื่อยอะถ้าเราจะเป็นเพลย์บอยต้องแบบเราต้องทำทุกอย่างให้เป็นเพลย์
แต่ต้นจนจบ เวลานอนเวลากินอะไรเงี้ยคือมันเหนื่อยสำหรับผมไงผมทำไม่ได้ ส่วนเรื่องทำงานในวงการก็คือตอนนี้เซ็นช่องยาวไปไหมคะ
ก็สัญญาใกล้จะหมดแล้ว

รู้สึกว่าปีหน้าจะหมดครับแต่เราก็ไม่ได้รอดูอะไรหรอก

ผมรู้ว่าผมเหมาะกับที่ไหน
โดยไลฟ์สไตล์โดยหลายอย่าง
ก็ต้องรอดูต่อไปนะคะว่าบทบาทใหม่กับสัญญาใหม่หรือเปล่า
หรือจะเป็นค่ายเดิมหรือจะเป็นค่ายไหน
ก็ต้องรอติดตามเชื่อว่าคนแสดงดีแบบนี้ใครก็ติดตามนะจ๊ะ
คุณโน๊ตถึงไม่ดังเปรี้ยงป้างแต่ก็มาเรื่อยนะคะเราเห็นกันตลอด